หลังจากที่มีการเปิดตัวนะครับ
โค้ชมาเมื่อวานนะครับนักเตะใหม่หนึ่งคนด้วย
หมายหลังจากนี้ของกิเลนพยองก็คือการกลับมาเป็นแชมป์ให้ได้ครับ
บรรยากาศที่ห้องแถลงข่าวนะครับเมื่อวานครับ

แต่ว่ารอภาพยืนยันอย่างเป็นทางการ
ข่าวเปิดตัวทางโค้ชเบฟไพโรธบว
วัฒนดิหลกคนนี้ครับเป็นกุญซื้อคนใหม่นะครับหลังจาก

ทศตวรรณก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากกับผลงานนะครับเป็นแชมป์ เข้ารอบน็อกเอาท์เอฟ
ลีกได้นะครับ แล้วก็นักเตะอีกหนึ่งคนที่เห็นนี่ครับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
เตะใหม่ที่เป็นนักเตะหน้าเก่าที่เคยพาทีมประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ
เป็นนักเตะต่างชาติที่ถือว่าดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรครับ
ใส่เสื้อหมายเลขยี่สิบนะครับซึ่งเป็นหมายเลขที่เขานั้นสร้างผลงานยอดเยี่ยม
ชเบสก็เคยคุมโอโซสภานะครับประสบความสำเร็จเป็นทีมท็อปไฟต์มา
เป็นทีมล่าสุดแล้วก็ไม่รับการต่อสัญญากับทีมนะครับ
ก่อนที่เมืองทองนั้นจะคว้าตัวมาคุมทัพในระดูการหน้าที่จะถึงนี้
เป้าหมายครับโค้ชเบียให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าเกิดบอกว่าขอติดท็อปโฟร์ก็คงเป็นคำตอบที่ดูไม่ดี
ก็ต้องหวังเป็นแชมป์เท่านั้นและก็มีสไตล์ด้วยนะครับที่จะทำทีม
แล้วก็มั่นใจว่านักเตะที่มีอยู่ดีพอจะประสบความสำเร็จครับ
ส่วนมาริโอในวัย สามสิบสอง ก็กลับมาร่วมทีมเมืองทองบอกว่าดีใจที่กลับมาอยู่กับทีมที่ทำให้เขานั้นเล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดในชีวิตช่วงหนึ่งเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่ายังกระหายในชัยชนะเหมือนเดิมแล้วก็หวังจะคว้าแชมป์ตอบแทนแฟนบอลให้ได้ครับ
ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับในปีนี้ฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเนี่ยแหละครับ
แล้วก็อีกสองสโมสรของไทยครับจะได้สิทธิ์ในการลงสนามรอบคัดเลือกรอบสองนะครับ

ซึ่งตอนนี้ครับไทยมีเจ็ดคะแนนเท่ากับฟิลิปปินส์
เนื่องจากว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่านะครับเจ็ดลูก
ส่วนสิงคโปร์นั้นอยู่อันดับสามมีอยู่หกคะแนน

นัดสุดท้ายกลุ่มบีไทยจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานครับ
เจอสิงคโปร์เน้นย้ำเวลากันหน่อยนะครับ
นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ